ทุกผู้ชมครับที่กาญจนบุรีนะครับมีพิธีล้างป่าช้านะฮะ
ซึ่งชาวบ้านเขาบอกว่าไม่น่าเชื่อนะครับเพราะว่าล้างป่าช้าในครั้งนี้มีสองร้อยแปดสิบสองศพ
หนึ่งในสองร้อยแปดสิบสองศพคือศพของพระสงฆ์ที่ท่านมรณภาพแล้วฝังมาสองปี นะฮะ ค่ะ
พอขุดนำศพขึ้นมาเนี่ยยังไม่เน่าเปื่อยนะครับ
เส้นผมเนี่ยยังดกอยู่เต็มศีรษะเลยนะฮะ เลยเลยทุกคนเลยนะ
นี่เป็นพิธีล้างป่าช้านะครับที่สมาคมบ่อพลอยร่วมใจ

ร่วมกับสภาวัฒนธรรมอำเภอบ่อพลอยที่กาญจนบุรีนะฮะ
องค์กรการกุศลต่างด้วยผู้มีจิตศรัทธาทั่วไปด้วยชาวบ้านด้วยนะครับ
มาร่วมกันทำบุญทำพิธีมหากุศลเก็บศพไร้ญาติล้างป่าช้า
ที่วัดหนองย่างช้างตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอย
ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานี่นะฮะวันนี้วันสุดท้ายนะฮะรวมสามวันด้วยกันนะครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยพิธีล้างป่าช้าศพไร้ญาติเนี่ยส่วนใหญ่จะพบร่างผู้เสียชีวิต ที่ถูกฝังมา
เนี่ยนะฮะนานหลายปี จะเหลือแต่โครงกระดูกนะเขาก็จะนำขึ้นมาเพื่อไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ต่อเนี่ยนะครับ
แต่การล้างป่าช้าในครั้งนี้ที่มีทั้งหมด สองร้อยแปดสิบสอง หลุมเนี่ย มีอยู่หลุมหนึ่งขุดขึ้นมา
นี่เป็นหลุมของพระสงฆ์ที่ท่านมรณภาพนะครับ ปรากฏว่าสภาพร่างนี้ไม่เน่าเปื่อยนะฮะ
ยังมีผิวหนัง ที่ห่อหุ้ม กระดูก อยู่ ศีรษะยังมี ผม ขึ้นอยู่ เหมือนกับปกติเลยนะครับร่างของท่านไม่ครับ ไม่เปื่อยไม่เน่าแห้งลงไปยังอยู่สภาพเดิมๆนะครับในมูลนิธิก็เรียก
ก็สร้างความแปลกประหลาดใจให้กับผู้ที่มาร่วมพิธีเป็นอย่างมาก
นี่ส่วนศพร่างอื่นจะเป็นกระดูกหมดแล้ว นี่นะฮะ
ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบ่อพลอยนะครับคุณสามารถคงอาจหารบอกว่า
พระสงฆ์รูปนี้เป็นพระต่างด้าวนะครับชื่อหลวงพ่อทองอายุประมาณห้าสิบถึงห้าสิบห้าปี
ตอนที่มรณภาพเมื่อสองปีก่อนนะคาดว่าเป็นพระจากต่างด้าวนะครับ
แล้วก็มาจำพรรษาอยู่แถวนี้นี่นะฮะ
ก่อนจะมรณภาพเมื่อสองปีก่อนเนี่ยก็เป็นศพรายญาตินะครับไม่มีญาติ
ทางมูลนิธิก็เลยนำร่างมาฝังเอาไว้ที่ป่าช้าแห่งนี้
จนกระทั่งวันนี้ขุดขึ้นมาพบว่าร่างของหลวงพ่อทองไม่เน่าเปื่อย
นี่ทางร้านหีบศพทราบข่าวก็เลยนำโรงแก้วมาบรรจุศพให้

ส่วนศพอื่นจะนำกระดูกที่เหลืออยู่นะฮะไปล้างทำความสะอาด
แล้วนำไปประกอบพิธีบำเพ็ญมหากุศล ที่พุทธสมาคมเต็กกานะฮะ
ที่อำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่นเพื่อส่งดวงวิญญาณไปสู่พบภูมิที่ดีต่อไป
อาจจะเป็นพันเป็นหมื่นลวงนะครับแล้วก็ข้ามสะพานวัตถสงสาร
ตามคติความเชื่อของพุทธศาสนามหายาน ครับ
เพื่อให้วิญญาณไปสู่พบภูมิที่ดียิ่งขึ้น